เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งไป

ตัวเขาเสียชีวิตแต่น้องหมาเนี่ยรอดชีวิต
แล้วน้องหมามันนั่งเฝ้าศพของเจ้าของเขาแบบนั้น

ญาติเขามาเห็นมันเป็นภาพที่น่าสลดใจมากเลยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะจุดเกิดเหตุเป็นถนนสายเลี่ยงเมืองนะฮะ
สีบรอนทะเบียนกไก่รอเรือแปดสามศูนย์แปดพิศนุโลกนะครับ
สภาพก็ยับเยินนะฮะตกคาอยู่ร่องกลางถนนแบบนี้
ใกล้กับต้นไม้ใหญ่คือคุณผู้ชมคิดดูสิ
ต้นไม้มันใหญ่ขนาดไหนแต่ว่ารถไปชนจนต้นไม้ใหญ่หักโค้นนะครับ
อันนี้คือฝั่งใกล้กับมุ่งหน้าไปทางสี่แยกประโดกนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตในรถก็คือเป็นคนขับหนึ่งศพนะฮะ
แล้วในรถเนี่ยมีน้องหมาน้องหมาตัวเมียอยู่ นั่งเฝ้าศพอยู่อะ
คือมันก็มาแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเจ้าของมันตายแล้วนะนี่นี่นี่นี่นี่ นี่นั่งมาด้วยนะครับ นี่นี่นี่
คือตอนแรกมันก็นั่งเฝ้าศพแหละตอนยังไม่มีใครมานะฮะ
พอมีกู้ภัยมาเขาเลยเอามันออกมาจากรถนะครับ
ตำรวจก็มากู้ภัยก็มาร่วมกันชนะสูตรนะฮะกับแพทย์
นะทีนี้เนี่ยทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือจ่าสิบเอกนิรุธเพื่อนฝูงนะฮะ
อายุสี่สิบสองปีนะครับสภาพศพเนี่ยเขาก็สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นนะฮะ
สีเหลืองคาดแดงดำแล้วก็กางเกงขาสั้นก็มีบาดแผลชะกัน
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าผากแล้วก็กระโหลกศีรษะแตกเลยนะครับ
ตำรวจสอบสวนภรรยาของผู้ตายคุณเพียงใจเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
นะฮะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางด้านของจ่าสิบเอกนิรุธเนี่ยขับรถออกมาจากบ้าน
เพื่อจะไปหาเพื่อนในค่ายทหารแล้วก็เอาเจ้าหมาตัวนี้ไปด้วย
ชื่อว่าเจ้าจูเป็นหมาคู่ใจเขาเลี้ยงกันรักกันมากเลย
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันขับรถออกไปเอาน้องหมาไปด้วย
ภรรยารู้สึกสังหรณ์ใจว่าปกติสามีจะไม่พาเจ้าหมาตัวนี้ไปไหนมาไหนด้วย
โดยจะให้ไปอยู่กันกับที่บ้านซึ่งจะมีน้องหมาอีกสี่ตัว
แต่วันที่เกิดเหตุเอ๊ะทำไมเอาไปด้วย
ตนเองก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามหาออกไปหาไปหามาเอ้า
มาถึงจุดนี้เออทำไมมีไฟรถกู้ภัยรถตำรวจเอ้า
น้องหมาอยู่ข้างนอกอ้าวไปเจอสามี ขับรถชนจนเสียชีวิต โอ้โห
คือเหมือนเพิ่งออกจากบ้านมาแป๊บเดียว โอ้โห ยี่สิบนาที แป๊บเดียว
พอเห็นว่าโอ้โหตกใจมากเลยเอารถเก๋งสามีฉันนี่
ก็เลยเบื้องต้นก็เลยคิดว่าเขาคงจะขับรถมาแล้วแบบเสียหลักหรือเปล่า
ไปชนกับร่องกลางถนนแล้วไปอัดกับต้นไม้จนทำให้เขาเสียชีวิตแบบนี้
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือน้องหมาที่เป็นสัตว์คู่ใจเขาเนี่ยมันปลอดภัยเนอะนะฮะ
คุณผู้ชมเพราะว่ามันนั่งที่เบาะหลังมานะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเขาก็นั่งเฝ้ามอง
เจ้าของเขาแบบตามันก็เศร้าอะนะน้องหมา ใช่แล้วภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือต้องกอดน้องหมา
แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ คือเหมือนเจ้าจูเนี่ยมันรู้ว่าเจ้าเจ้านายมันอะเสียชีวิต
มันร้องแบบมันเห่าออกมาแบบเสียงคนคลางอะเหมือนมันเสียใจแบบแง้งแล้วมันก็มีอาการซึมผิดปกติ
พอมาถึงจุดนี้ตรวจสอบในห้องโดยสาร

แล้วน้องหมามันนั่งอยู่ข้างหลัง
ลักษณะคือมันแบบห่วงเจ้านายมันมาก
ไม่ยอมห่างไม่อยากให้กู้ภัยเข้าใกล้นะฮะ

ในการที่จะเข้าไปนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมา
จนกระทั่งภรรยาผู้เสียชีวิตมาถึงนี่แหละ
ถึงเอาน้องหมาเอาไว้ข้างนอกก่อน
มันถึงยอมให้คนไปเก็บร่างของผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
สันนิษฐานแบบนี้ผู้ตายขับรถมาด้วยความเร็ว
จังหวะนั้นฝนตกหนักมาก
น่าจะเสียหลักแล้วก็ตกร่องไปชนต้นไม้
ทำให้ตัวเขากระแทกแล้วก็เสียชีวิตเลย
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการนำร่างไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปชนะสูตรอีกทีหนึ่ง
ที่ญาตินั้นจะไปรับศพไปดำเนินการตามประเพณีต่อไป
ส่วนสาเหตุก็จะมีการตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิด
ว่ามีคู่กรณีหรือว่าเขาเสียหลักแล้วก็ไปชนกับต้นไม้เองนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ